อบตกำแพงอำเภอละงูร่วมกับอบตสตูลและศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล
จัดงานวันเต่าโลกครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง มีนาคม
เพื่อเป็นการอนุรักษ์เต่ากระอานซึ่งเป็นเต่าหายากใกล้สูญพันธุ์
หลงเหลืออยู่ในคลองละงูที่จังหวัดสตูลเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
ในงานได้มีการจัดแปลงสาธิตศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
โดยการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักเช่นบัวเปลี่ยมให้เป็นซุ้มสวยงาม
เป็นจุดเช็คอินพร้อมแปลงดอกไม้จำลองสะพานเล็ก
เพื่อจุดประกายให้เกษตรกรสามารถปลูกผักทำการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวได้อีกด้วย
ยังมีนิทรรศการให้ความรู้แหล่งท่องเที่ยวจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน
เสวนาทางวิชาการเพื่อพัฒนาและต่อยอดการเกษตร
การประกวดภาพวาดระบายสี ประกวดพืชผลทางการเกษตรและปศุสัตว์ มหกรรมอาหารบรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความคึกคัก โดยมีประชาชนให้ความสน